แรกเราต้องให้กำลังใจครอบครัวนี้เลยนะคะ

ร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณโทนี่รากแก่นกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ทั้งครอบครัวก็พากันไปส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายที่วัดธาตุทองค่ะ
คุณแม่บานเย็นรากแก่นและลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นโทนี่แล้วก็แคนดี้รากแก่นสุดจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวค่ะ
เพราะว่าเป็นการร่วมพิธีชาปนกิจศพคุณพ่อเทพบุตร
ซึ่งคุณพ่อจากไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ
ในงานค่ะมีแก้วจริญญาหวานใจของโทนี่ก็คอยอยู่เคียงข้างตลอดเวลานะคะ
รวมไปถึงเพื่อนๆนักแสดงไม่ว่าจะเป็นนิวจิ๋วเป๊กเปรมณัชเป้อารักษ์คาริสาคริสหอวังค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะทางครอบครัวรากแก่นจะนำอัฐิไปลอยอังคารที่ทะเลสัตหีบนั่นเองค่ะ ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะก็
ในช่วงที่โทนี่ได้พูดถึงคุณพ่อเนี่ยก็ ร้องไห้ด้วยนะคะเพราะว่ากลั้นความอาลัยไว้ไม่อยู่นะคะ ค่ะ